อยู่ที่ไหนกันบ้างไปเที่ยวที่ไหนก็ส่งข้อความมาบอกกันได้ทางไลน์นะคะ
เพราะว่าไทยรัฐนิวโชว์ของเรามีบรรยากาศการท่องเที่ยวมาให้ติดตาม
หลายคนวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าไปดูแสงแรก
หลายคนก็ออกท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ
มีที่ไหนที่คนไปกันเยอะบ้างไปดูที่จังหวัดสตูนกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะคึกคักจริงค่ะเพราะว่าเขามีกิจกรรมนี้เลย
ล่องแก่งนะคะในพื้นที่ตำบลน้ำผุดอำเภอละงู
นักท่องเที่ยวไปล่องแก่งชื่นชมธรรมชาติกันอย่างสนุกสนาน
บริเวณน้ำตกวังสายทองน้ำตกหินปูนที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
มีแอ่งน้ำน้อยใหญ่คล้ายกับกลีบบัวค่ะ
ก็ลดหลั่นมาเป็นชั้นนะคะสวยมาก
เป็นสถานที่พักผ่อนอันดับต้นนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวพาครอบครัวไปเล่นน้ำกัน
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่นี่เนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยคนเลยนะคะ
ครับ แม่ไปน้ำตกแล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ยคุณมันหนาวเย็นนะ

บริเวณน้ำตกภูซางอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพยาว
ที่นี่เป็นน้ำตกอุ่นนะฮะน้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทย
มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเล่นน้ำตกกันเยอะแยะแน่นขนาดเลยแหละ
น้ำตกภูซางอุณหภูมิของน้ำเฉลี่ยปกติอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่มีความสูงสี่สิบเมตร

เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติที่หลากหลายก็เลยเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวแล้วก็ปีใหม่แบบนี้นะครับ

ไปที่ประสาทพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำกันบ้างนะคะ
นักท่องเที่ยวก็เยอะมากค่ะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเป็นหมื่นคนเลยนะคะ
คุณผู้ชมก็ขึ้นไปชมความงดงามของแสงแรกแห่งปี
วันนี้หลายคนตื่นเช้าอยากจะเห็นแสงแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ก็ไปกราบศักระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
นายวสันเทพสุริยานนท์หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์
พนมรุ้งบอกว่าในช่วงวันหยุดยาวก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพื้นที่
คาดว่าตลอด สี่ วันของช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ
ก็นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะไปจนถึงวันพรุ่งนี้สองมกราคมค่ะ ครับ
ส่วนบรรยากาศการค้าชายแดนด้านจังหวัดนครพนม
ทั้งในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนอำเภอบ้านแพงแล้วก็อำเภอธาตุพนม
ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ก็คึกคักทีเดียวนะครับ
มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาจับจ่ายซื้อของ
มีชาวลาวจากแขวงคำม่วน ข้ามฝั่งเข้ามาซื้อของในไทย
ก็ส่งผลดีกับพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยแล้วครับ

คาดว่ามีเงินสะพัดวันละหลายสิบล้านบาทในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ขณะที่ร้านค้าร้านอาหารรวมถึงร้านของฝาก
ริมถนนเส้นทางมุ่งหน้าไปยังอำเภอธาตุพนม
ก็มีนักท่องเที่ยวแวะไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ทำให้ชาวบ้านมีรายได้วันหนึ่งนี่หลายหมื่นบาทเลยนะครับ